ความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
วันนี้สำนักงานสารรัฐธรรมนูลได้แจ้งมายังสื่อมวลชนค่ะ
กรณีเกี่ยวกับการรายงานคำวินิจฉัย
คดียุบพักไทยรักษาชาติในวันที่เจ็ดมีนาคมนี้นะคะ
สารรัฐธรรมนูลกำหนดนัดลงมติ
กรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาวินิจฉัย
เพื่อให้มีคำสั่งยุบพักไทยรักษาชาติในวันที่เจ็ดมีนาคม

ทางสำนักงานสารรัฐธรรมนูญชี้แจงมากับสื่อมวลชนบอกว่า

จะมีการถ่ายทอดภาพวงจรปิดการลงมติเลยนะคะ
คือถ่ายทอดภาพออกมาจากห้องนั่งพิจารณาคดี
ไปที่ห้องรับรองสื่อมวลชนอยู่ชั้นสองสำนักงานสารรัฐธรรมนูล

สารก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูเลย
แต่ว่าขอสงวนสิทธิ์ในการเข้าฟังการไต่สวน
ขอความร่วมมือสื่อมวลชนปฏิบัติตามระเบียบสารรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการรักษาระเบียบและความเรียบร้อยในที่ทำการ

ในเรื่องของการรับฟังการไต่สวนในครั้งนี้
อยากให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ
วันนี้พักไทยรักษาชาติก็เลยนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคค่ะ

หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติบอกว่า
เดี๋ยวจะมีกรรมการบริหารพรรคสิบสี่คนไปฟังคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ

ในวันที่เจ็ดมีนาคมก็พร้อมน้อมรับ

ที่ทางพรรคเองไม่ได้มีโอกาสในการชี้แจงอะไร นะคะ อืม ก็ต้องรอลุ้นนะครับ สิบห้านาฬิกาเจ็ดมีนาคม พรรคอนาคตใหม่ก็ต้องลุ้นนะครับเพราะว่าวันนี้เลขาธิการกกต.ใช่ค่ะ ได้รับคำร้องที่นายศรี

กรกตส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลให้ยุบพักอนาคตใหม่
ในประเด็นที่เว็บไซต์ของพักอนาคตใหม่
อ้างอิงตำแหน่งของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก

เรื่องการเป็นประธานสภาอุตสาหกรรม

ซึ่งทาง กรกตนะครับ

กับคณะกรรมการสืบสวนไต่สวน

เวลาสิบสี่นาฬิกาครับ